ถ้าถามพูดถึงเรื่องลูกอยากให้เขามารับผิดชอบไหม
ยืนยันว่าหนูสามารถเลี้ยงลูกคนนี้ได้เอง
แล้วพ่อกับแม่หนูก็สามารถเลี้ยงได้โดยที่ไม่ต้องไปกวนเงิน
หรือว่าอะไรจากเขาเลยสักบาทคือเขาจะไม่รับไม่เป็นไร

ความรู้สึกหนูเหมือนโดนหลอกให้จัดงาน
เพื่อให้พาคินกับแฟนเขาไม่ว่าจะหยามจะสมน้ำหน้าจะอะไรก็แล้ว
แต่หนูไม่สนใจในส่วนของคนใหญ่

แล้วก็ทำไม่ได้นั่นเขาก็เสียคนใหญ่แล้ว

คินจะไม่แต่งอย่าอะไรคุณควรบอก

แต่คุณยังเลือกที่จะหยามเรา

เหมือนที่ผู้หญิงของคุณมาบอกเราไว้ว่าจะเป็นม่ายขันมาก
นี่คืออะไรหนูมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ามันอยู่ด้วยกัน
มันอยู่ด้วยกันแล้วมันต้องหัวเราะหนู

เพราะงานนี้บอกแล้วว่าทำเพื่อพ่อกับแม่

หนูทำดีที่สุดแล้วหนูเข้มแข็งที่สุดแล้วค่ะ
เขาให้สัมภาษณ์ว่าเขาอะไม่

จะยังไงก็ได้ยืนยันตรงนี้ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์

ทุกครั้งที่มีเขาไม่เคยใส่ถุงยางเลย

เขาเพิ่งคบกันค่ะเชื่อมากเลย

แต่ไม่ได้มีสัมพันธ์แน่นอนเชื่อว่าไม่ได้มีสัมพันธ์

แล้วมีกระแสถามว่าจะแต่งงานกันแล้วทำไมยังโพสต์รูปคู่กันอีก

ทุกอย่างเลยแต่พี่พยายามยืนยันว่าพี่จะเอาผู้ชายคนนี้
พี่ไม่เลิกอะพี่ไม่สงสารลูกผู้หญิงด้วยกันเลยพี่มาโรงพักนะ
อันนี้หนูพูดตามแชทเลยนะแล้วเดี๋ยวหนูจะมีแชทในการอ้างอิง
พี่มาโรงพักได้ไหมพี่มาเซ็นรับทราบเลยว่าเนี่ยผู้ชายคนนี้จะมาแต่งหนู
แล้วถ้าเขาไม่มาแต่งแล้วเขาไปอยู่กับพี่พี่จะยอมรับผิดไหมว่าพี่เป็นชู้กัน
หนูก็พูดแบบนี้เลยนะเขาตอบแชทหนูกลับมาว่าเขาไม่ว่าง
ถ้าอยากจะมีอะไรให้เขาเซ็นให้มาส่งส่งตัวเอกสารมาไว้ที่บ้าน
เดี๋ยวเขาว่างแล้วเขากลับมาเซ็นเองแล้วหนูตอกเขาไปกลับไปคำนึง
ถึงขั้นตำรวจต้องออกมาให้พี่เซ็นที่บ้านหนูตอบกลับไปแบบนี้เลย
เขาตอบว่า แล้วหนูบอกว่าพี่จะมาสถานีตำรวจกี่โมงนัดเจอกันเลย
เขาบอกเขาไม่มาเขาจะเลิกกับพาคินแล้วไปคุยกันเอง